ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ

คู่แรกของการถ่ายทอดสดเป็นไฟล์ล้างตานะพี่ชัยนะ
อะมุมน้ำเงินเคยชนะมานะครับ
วันนั้นว่ากันว่าชกกันสนุกดูเดือด
แล้วก็วันนี้การันตีนะครับเชื่อเหลือเกินว่าจะดุเดือดเหมือนไฟล์ที่ผ่านมา
เอ้าก่อนอื่นติดตามวิทยา
ฝ่ายแดงหมัดมรณะแดนอีสาน ลูกแหลกกระแทกหมัดเขาคือ ยอดวิชาสอฤทธิเดช เฉือนคมกับฝ่ายน้ำเงิน
แข้งพายุหมุนเมืองยะโม ดักเตะถีบฟาดครบรถ
เขาคือกริชัยมราชพัฒนครราชสีมา

ฝ่ายแดงครับยอดวิชาสฤทธิเดช
ชื่อนัทพลชัชรัตน์อายุ สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ชกมาแล้ว สี่สิบเจ็ด ครั้ง ชนะ สี่สิบสอง แพ้ ห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนกิจชัยมราชพัฒน์นครราชศรีมา

ชื่อสุรศักดิ์ดอกคำอายุสิบเก้าปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา

ชนะสามสิบสามแพ้สิบห้าครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนยอดวิชาสฤทธิเดชที่ เพชรเกษมทาวเวอร์ครับ
มุมแดงมีกฤษดาสฤทธิเดชนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับยอดวิชาครับ
ขณะที่น้ำเงินเนี่ยมีคุณสมพรบัวเผื่อนหรือว่าอบตดำนะครับ
เจ้าของค่ายสวาสนาครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับกฤติชัยครับ

หนึ่งครั้งครับที่เพชรเกษมทาวเวอร์ครับ

อ่าวันนั้นชกกันสามยกเห็นว่าแมตช์ดุเดือดทะลุจอ
ครับฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนมาครับ
น้ำเงินเคยชนะมานะครับ
เดี๋ยวดูครับ วันนี้ มุมแดง จะล้างตาได้ไม่ได้
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับนรงรวมจิตแดงยอดวิชาสอนฤทธิเดชหนึ่งร้อยสามสิบ
น้ำเงินกิจชัยมราชพัฒนครราชศรีมาน้ำเงินนี่ผมยาวไปนิดนึงนะคุณป่านะ

นี่เป็นคู่เปิดหัวนะครับในศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันนะครับ
ช่วงชกได้เปรียบเห็นเลยนะครับแต่แดงได้ส่วนหนามวยขวาเหมือนกัน
ดูจากรูปร่าง โครงสร้างของฝ่ายแดงแล้วน่ารักมาก อืม ใช่
ใหญ่เลยอะ ใช่ น้ำเงินนี่ต้องตีนิดนึงนะ ตัดผมมันมันยาวไปนิดนึงนะ เลย
หมดความหล่อหมดความเท่ไปหน่อยเลย เออนะมันมัน
สั้นอย่างแดงมันดูธรรมะทแมงดีนะ ถูกต้อง
ได้ช่วงนะครับฝ่ายแดง ยอดวิชา
ขวาทั้งคู่ กรรมการจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับ
ขอบคุณครับคุณภัยปัญญาลักษณ์นะครับ

คุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลรวมไปถึงคุณศิรเดชสุวรรณาครด้วย อืม
แข้งขวาเห็นไหมติดแขนติดบัง
ยกสามมวยสามยกเจอกันมาน้ำเงินชนะนะ

อันนี้ห้ายกต้องดูครับอีกสองยกที่เหลือเนี่ยเป็นยกยืดเยื้อมันจะเป็นยังไง

แต่น้ำเงินหนักนะอย่าไปล้อเล่นนะ

จังหวะฝีมืออยู่กับฝ่ายแดง
โต้ด้วยแข้งขวาลูกนี้สวยงามครับ
เฉียดยอดหน้าไปนิดเดียวครับแข้งนี้น้ำเงิน
นี่แหละครับกับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
มีรายการนัดใหญ่นะฉลองครบรอบหนึ่งปีของไทยรัฐทีวีนะอ่า
วันที่ยี่สิบสี่เสาร์ที่ยี่สิบสี่ปลายเดือนนี้สนุกแน่นอน

อีกหนึ่งนาทีครับยกแรก
โอ้โหตีนซ้ายสวยงามเลยแข้งนี้เต็มพุงครับบังไม่ทัน

ภาวะเจอแข้งซ้ายแข้งนี้ถึงก็ภาวะนะ

ทันกันด้วยดิเหลี่ยมนี่มีโดดเตะอีก

สมัยในอดีตเนี่ยเขาจะมีนักมวยคนหนึ่ง

ไม่ค่อยมียุคนี้ไม่ค่อยเจอนี่แข้งซ้ายหน้า

โต้ไปเตะมานะในช่วงปลายยกที่หนึ่งนะ
บ้านดึงเหลี่ยมตรงนี้สวยงาม แต่ถ้าดึงลงไปนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะ อ่าใช่ยังรู้ทันไงเสียจังหวะนิดนึงแต่ก็ขืนเอาไว้ทันน่ะ

ดูคู่นี้ดูเหมือนลักษณะมันน่าจะเข้มข้นเลยนะเนี่ย
ว่าต้องไปชิงกันยกท้ายๆแล้วดูเกมมาถึงต้มนี่แข้งขวาสาดแต่ละแข้งเนี่ยโอ้ยเยี่ยมยอดเยี่ยม
อดครับ มาละเริ่มสนุกตั้งแต่คู่แรกแล้วครับคุณผู้ชม มวยคู่แรกของเรานะครับผ่านมาแล้วครับยกแรกโอ้โหที่ทางด้านกิต
ชัยนี่หวดเข้าไป ถากหัวเลยนะครับ นี่ ครับไม่ไม่ได้แลกเฉพาะคู่แลกแข้ง ด้วย

หนักๆแรงๆนะ ครับกิจชัยนี่สับศอกเข้าไปเต็มๆเลยครับโปรโมเตอร์มหาชนครับคุณทรงชัยรัตนสุ ร้อยสามสิบแปดนะครับ

ดรน็อตครับ มาชมอยู่ขอบสนามเลยครับ

ครับ ต้อง ดูครับต้อง ติดตาม เออ หนักทั้งคู่นะครับอ้าว

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
แล้วคุณล่ะครับคิดว่าใครหนักกว่ากัน

แม่ดูแล้วท่านผู้ชมครับคู่นี้มันคั่วกันหลายช่องเลยเนี่ย
คะแนนก็ได้แตกได้นับได้น็อกได้

แล้วหนักด้วยที่สำคัญเนี่ยเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันเลยนะ

นี่เป็นยกที่สองเน้นกันที่วงในนะครับ

ธรรมดาแดงมันต้องกระตุกน้ำเงินนะลูกเนี่ย

ยอดวิชาแข้งซ้ายหน้า

มีไหนลูกสองลูกนี้อันตรายนะถางป่า
ค้ำเลยค้ำเลยดึงเหลี่ยมพยายามดึงเหลี่ยม

คนดูมันจะไม่ติดได้ยังไงเล่าพี่ป๊า
เจอค้ำยันแล้วแทงอย่างนี้

ยังอีกไกลนะหนทางเข้าสู่เส้น ชัยยังอีกยาว โอ้

ลำบากโอ้โหมีศอกด้วยน่ากลัวตรงนี้
พอติดในแล้วศอกนี่มันอาวุธน่ากลัวจริง

ผมว่ามาถึงตรงนี้วัดกันที่การฟิตซ้อม

ใครขาด ใครมา ไม่ถึง ใครมา ไม่ดี อ่า แม่แล้วเหลี่ยมนี้แดงแดง แทงซ้ายเพลินเลยพี่ปะ
รับเยอะๆรับมากๆก็มีสิทธิ์ยุบได้นะครับ
อืม ตั้งแล้วแทงเสียบลูกนี้
ขยับหมัดขวาลำตัวเล่นเป้าใหญ่เลยนะครับ
กิจชัยอาจจะช้าหน่อยแต่เอาแบบแม่สโลบัสชัวร์
เอาหนักเข้าว่าเลยนะครับน้ำเงินเนี่ย
เอาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาเป็นชุดเลยท่อนบนด้วย
โอ้โหก้านคอขึ้นมาโอ้โหอาวุธนี่ทันกันเลยโอ้โห
นี่มีเป๋หน่อยมีเป๋เจอขวาตรงเต็มมาทิ้งตรงหัวไหล่เลยเมื่อกี้

โอ้โห มาแล้วมาเป็นชุดด้วยนะกิจชัยเนี่ย
ยอดวิชาว่ายังไงขยับค้ำจับเค้นเน้นแล้วแทงเน้นแล้วตี
ข้อแข็งนะอืมกิตติชัย เอาเจออยู่ที่ยุบหรือเปล่าแล้วตอนนี้
นานโต้ทีแต่หนักเลยนะครับน้ำเงินกิจชัย
แดงนี่ออกเรื่อยทรงสวย
มวยใหญ่มันเข้มข้นอย่างนี้นะอาวุธแต่ละอย่างแต่ละดอกแต่ละเม็ดออกมาในความ
โอ้โหหมัดขวาพยายามสวนคืนแข้งขวาเปี้ยงครับลำตัวขึ้นบน นี่ไง
มามีสิทธิ์ไม่ครบกำหนดนี่โดนโดนแต่ละเม็ดเห็นไหม
เปิด เปิดหน้าสามหมัดติดแล้วนะครับ อันตราย
อันตรายมากแม่ถ้าเข้าโฟกัสเมื่อกี้นี่หงายท้องได้เลยนะเนี่ย
มาอีกโอ้โห นั่งไม่ติดแล้วแบบนี้นี่เอา เอา
อย่างนี้ตื่นเต้นอันตรายมีสิทธิ์ไม่ครบ
มาขยับเน้นเลยเน้นเน้นหมัดเลยนะ
ครับมวยคู่แรกของเรานะครับผ่านมาแล้วครับยกที่สอง
โอ้ทั้งคู่นี่แลกอาวุธจะเมามันเลย
ประเภทว่าต่อยลืมตายเลยแบบนี้หน้าบ้านผมเรียกงั้น
ถึงกับหัวทิ่มเลย

ทางด้านยอดวิชานี่โดนเข้าไป

ใช่ครับ ทั้งแต่ก็ยอดวิชาก็ไม่กลัวนะครับ ครับ
แลกคืนแบบหนักๆเหมือนกัน อ่า
มวย คู่นี้ ครับ ไม่รู้ใครจะอยู่ใครจะไปเลยครับมวยคู่นี้ครับ

เอ้าฝากแฟนๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ

แลกกันที่ที่ว่าลืมตายเลยนะครับ ดูเดือดทั้งคู่เลยครับมีโอกาสร่วง อนุมัติมีแฟนมวยไทยรัฐเนี่ยเขาถามมานะว่า
ทำไมมวยที่ไทยรัฐมันดุเหลือเกิน

ก็ขึ้นมาให้ถือคมแฝกมาคนละเล่ม

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมัดเรื่องของเตะต่อย
มันหนักแรงมันก็เลยมีสิทธิ์ที่จะลงเปย์ได้ตลอดเวลา

แล้วก็การเทรนของหัวหน้าคณะนี่

ยกสามแล้วถือคมแฝกมาคนละเล่มเลยนะครับ

หนักจริงไงคู่นี้ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับว่าสาดใส่กันโอ้
อันตรายทุกวินาทีครับคุณผู้ชม

ตอนนี้กิจชัยตัวเล็กกว่านิดนึงหมดไม่หมด
ออกช้าแต่หนักเลยนะครับน้ำเงิน
กิจชัย แดงลอยหน้าลอยตา

อันตรายมากในมีศอกด้วย
ความมันของยอดมวยไทยรัฐครับคุณผู้ชม

โอ้โหหวัดเสียวตื่นเต้นเลยนะครับ
มาขยับฮุกด้วยซ้าย
ตามด้วยขวาต่างฝ่ายต่างแลก
แทงตั้งโอ้โหมีมี

เท่านั้นเองยอดวิชา ยืนหยัดอยู่ได้นะ

การฟิตซ้อมสุดยอดเยี่ยมครับนี่
ก็อยู่ที่การฟิตซ้อมด้วยไง นี่นายนี่นะ
มวยพี่ซ้อมดีความมั่นใจมันมีไงพี่ปา

นี่ โอ้โหแทงซ้ายเม็ดนี้เข้าไปสะอึกเหมือนกันนะไอ้เจ้ากิตติชัย สำคัญ
ทะลุออกมุมขาวนู่นไปเลยอะลูก

ดักแทงอ้าวพยายามล็อกล็อกล็อกแล้วต้องตีถึงจะมีคะแนน
เนี่ยทีมงานของยอดวิชาสั่งเดินแล้วตอนนี้

ยัดไส้ยัดไส้เดินยุบ หรือเปล่าน้ำเงินมี
น้ำเงินมีไหมรอรอบวกก๊อกสองอยู่เหมือนกันไง
รอแดงอย่าไปเดินเพลินนะ
การลนบ่อยบ่อยนี่ระวังนี่ไงมาอีกแล้ว

ยังอันตรายอยู่นะอย่าไปล้อเล่นนะ อย่าไปล้อเล่นนะนี่ละมัน
บอกว่ามันอยู่ที่ลูกเสียดสีปลายยกมากยกการยืนระยะครับ
สำคัญมากคู่นี้เป็นยังไงกิติชัย

ไปเร่งก่อนลูกสูบติดหรือเปล่าเท่านั้นเอง
โอ้โหแอนให้ตีเลยลูกนี้

รับไปหลายขนาดแล้วช่วงปลายยก

โอ้โหเนี่ยมันเหลี่ยมเหลี่ยมมันแทงซ้ายเข้าหมดอ้าว
อ้าวล้มพักเบรกซะหน่อยเลยดีกว่า
หมดยกพอดีด้วยเดี๋ยวว่ากันต่อยกสี่
มวยคู่แรกของเราเนี่ยครับผ่านไปแล้วครับสามยก
ทางด้านกิติชัยนี่หัวแข้งขวาสูง

กิติชัย ก็ต่อยหมัดสวนคืนครับ เออ

มีชิงแชมป์ให้ชมกันสองคู่ครับ
ระหว่างเสือใหญ่ครับชิงแชมป์รุ่น

แล้วก็เพชรเมืองชนครับ
ป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทกับชนะเพชรครับ อ่า

ศึกยอดมวยไทยรัฐครับวันที่ยี่สิบสี่กันยาฉลองใหญ่ครับ

เวทีนี่มาต่อยกันดุเดือดเหลือเกินนะครับ
เชื่อเหลือเกินว่ามีโอกาสจะไม่ครบยก
แล้วคุณหลาว่าไงเอ้าตามไปดูครับ

สร้างความลำบากใจให้แดงหรือเปล่า

กิจชัยนี่รับเต็มเต็มรับเต็มเต็มโดยตลอด

เจ้ายอดวิชาขาอ่อนไปนิดนึง
นี่แหละนี่แหละจุดเปลี่ยนของเกมหรือเปล่า

ความหนักความแรงยังใช้ได้นะ

แต่มันไม่สนมันไม่รู้ไม่ชี้เลยนะ

โอ้โหดูครับนี่แข้งขวา
ถ้าอย่าไปเดินเพลินต่อยเพลินนะ

ถ้าการหล่นบ่อยๆบ่อยๆน้ำเงินสวนมาเป็นประตูได้อีก

มาแต่ละอย่างนี่เห็นไหม มันต้องอย่างนี้แหละ
นี่ไงมีศอกกลับอีกเอ้ารัด

ต้องหัวใจมันเยี่ยมยอดนะต้องยอมรับนะยอดวิชา

เดินเลยเดินเลยค้ำเลยยันยันแล้วแทงยันแล้วตี

เปหมอเขารอทำงานอยู่แล้วนะ รอสวนยังยังรอสวนแทงงัดงัดศอกงัดศอก รอเลย
แตก จนได้ ไง แตกจนได้ไงพี่ปะแดงอะแตกจนได้ไงมาแล้วนี่ไงยังมีศอก ยังมียัง มีศอก
มาแล้วมาแล้วมาไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าว
โอ้โห เยี่ยม ยอดจริงๆครับ อะไรก็ เกิดขึ้นได้ นี่คือ ยอดมวยไทยรัฐ โอ้ อ้าว อ้าว ยุ่งแล้วดิบอกแล้วไง บอก แล้วไงแตกด้วย เอาออกจากมุม ไม่ไหวแล้ว ไม่
ไม่ไหว โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้ เรียบร้อยเลย เป็นไปได้ครับเป็นไปได้

เป็นยังไงอะ โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณอย่างที่ท่านได้เห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้แหละครับ
โอ้โหได้นับก่อนแท้ๆมันจะไปอยู่แล้วนะครับน้ำเงิน กิจชัย โอ้โ ห
โรหมู่มราชภัฏนครราชสีมาครับพลิกล็อกเอาชนะยอดวิชาสอฤทธิเดชไป
ดูเลยเนี่ยภาพช้ารับไปเยอะหลังจากที่โดนศอกแตกมาบอกแล้วแล้วก็โดนจิ้มลำตัว
หลายทีเลยจบด้วยลูกนี้แหละครับสวยสด งดงามตามท้องเรื่องเลย โอ้
นี่แหละบอกว่าอย่าไปต่อเพลินแฟนมวยตู้หน้าตู้ทั้งหลาย
โทรศัพท์มาโทรศัพท์มาใครบอกว่าแย่แล้ว
ต่อระแคทวอล์คคาราโอเกะพวกเนี้ย

อย่าไปตอบเพลิน อย่าไปล้อเล่นไม่ได้ครับท่านผู้ชม

ความมันรอท่านผู้ชมอยู่เดี๋ยวพักสักครู่